บอกว่าดารากับการทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นของคู่กัน
มัดติดกันแยกไม่ออกแล้วนะคะรวมไปถึงสาววิววรรณรสด้วย
ที่ก็โดดมาลองทำธุรกิจกับเขาเหมือนกันนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเธอเนี่ยก็คือทิ้งทาปาก
อืมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเธอบอกไว้แบบนี้นะคะ
ไอ้ที่มันเป็นสีแดง คือสาวทุกคนมีติดกระเป๋าอยู่แล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเอาใจทุกเพศทุกวัย
ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาคนในวงการบันเทิงทั้งรุ่นพี่และเพื่อนนักแสดงมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นอ้อมพิยดาและน้องนาวานะคะลูกสาวของเธอนั่นเองชอนจินดาโชธ
สนยุคปูไข่เจี๊ยบจันจิ ส่วนใครที่รอชมโมเมนต์หวานๆว่าจะได้เห็นหนุ่มหน่องธนาหอบดอกไม้มาให้กำลังใจเธอหรือเปล่านั้น
บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องลุ้นเพราะสาววิวประกาศชัดว่าวันนี้หนุ่มคนสนิทเขาติดภารกิจ
แต่เอ่ยปากว่าจะส่งดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับออกตัวชัดว่าไม่คิดทำธุรกิจร่วมกันเพราะไม่อยากมีปัญหาผิดใจกันเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ
ตอนแรกทำเครื่องประดับแล้วก็ยังขายอยู่แต่ว่าเครื่องประดับไม่ได้เปิดตัวแบบจริงจัง
อันนี้เป็นธุรกิจความงามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกว่าวางแผนชีวิตเหมือนแบบเออ
วางความมั่นคงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงทุนเยอะไหมเนี่ยเอ่อเอ่อ
ไม่ทราบอันนี้ก็เป็นรวมกันนะคะ
ค่ะแต่วันนี้ยังไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ไม่เอาวิวบอกแล้วว่าแบบถ้าทำธุรกิจเราเริ่มทำที่ตัวเองดีกว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเราเห็นมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย
เรารู้สึกว่าการที่เราจะเริ่มด้วยตัวเองเราจบด้วยตัวเองมันดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่านุ่มหน่องไม่มาแต่เขาก็ส่งดอกไม้มาเป็นตัวแทนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้สาววิวบอกว่ายังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเลิกงานคงไปหาดูเอาอะ
จริงรู้แหละแต่ไม่อยากบอกพี่สื่อมวลชนมากกว่านะคะ